วันนี้มาคุยกันกับเรื่องของปัญหาบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้าที่อยู่ที่บริเวณเชิงดอยสุเทพ
ปรากฏว่าจากการไปดูล่าสุดนั้นมีคนเข้าไปอยู่แล้วบางส่วน
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับท่านนายกเองก็ประกาศห้ามเอาไว้หรือว่ามีการสั่งยุติโครงการไป
เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพจะมีท่าทีอย่างไร
เรื่องนี้จะดำเนินต่อไปแล้วแก้ไขปัญหาอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ข่าวนี้เคยเป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่ง
แล้วข่าวค่อยลดโทนลงมาเป็นข่าวเล็ก
เป็นข่าวอยู่ครับแต่เป็นข่าวเล็ก
ช่วงที่ข่าวค้างไว้ก็คือว่า
ก่อนหน้านี้มีการตกลงระหว่างรัฐมนตรีสุวพันธ์
ที่เป็นตัวแทนนายกฝ่ายศาล

กับฝ่ายภาคประชาชนเครือข่าย
ข้อตกลงสำคัญก็คือว่า
การขอคืนจะขอส่งมอบพื้นที่
จะต้องส่งมอบพื้นที่คืน
เพื่อนำไปสู่ฟื้นฟูสภาพ
กำหนดไว้เป็นวันที่สิบแปดมิถุนาเมื่อวานซืน
ข้อตกลงอันที่สองก็คือว่า
จะไม่มีผู้ใดเข้าไปอยู่อาศัยในโครงการพื้นที่ดังกล่าว
แต่จริงแล้วก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปอยู่ในพื้นที่แล้ว
ฉะนั้นเมื่อวานนี้ทางเครือข่ายภาคประชาชน
เขาประกาศแนวทางอีกทีหนึ่งครับว่า
เขาจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อ
หัวข่าววันนี้ทวงสัญญาคืนป่าแหว่ง
ฮึ่มนัดชุมนุมใหญ่ สามสิบ มิถุนายน
ฉะนั้นขอคุยกับผู้ประสานงานเครือข่าย
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพหน่อยครับ
คุณธีรศักดิ์รูปสุวรรณอยู่ในสายแล้วนะฮะ

ครับเรามีเวลากระชับขอไปเร็ว
สภาพณขนาดนี้ เป็นยังไง

หนึ่งบ้านพักที่เป็นสี่สิบห้าหลังกับบ้านที่เป็นอาคารชุด
สภาพเป็นยังไงครับล่าสุด
คือคือช่วงนี้ก็มีฝนลงมาปรับปลายนะฮะ
มันก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องพื้นดินเนี่ยพังทลาย
เพราะมันมันไปถากดอยทั้งหมดนะ
ครับ ก็คือบนถนนในโครงการเนี่ยก็จะ
มีแต่โครนเต็มไปหมดนะฮะด้านบนนะครับครับแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เสาไฟที่ตั้งไว้เนี่ยมันก็ล้มประมาณสี่ห้าต้นช่างไฟก็ต้องเข้าไปตั้งใหม่ ฮะ
ต้นต้นไม้ใหญ่ล้มลงมาอย่างเงี้ยฮะมันเห็นเลยสภาพว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่สมควรที่จะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่
มันเป็นป่าเดิมนะครับ ยิ่งมาไถป่าออกไปเนี่ยอะไรมันก็เอาไม่อยู่แล้วครับครับ
ครับทีนี้ สี่สิบห้า หลังเนี่ยเขายังไม่คืนอะไรยังไม่ส่งมอบยังสร้างไม่เสร็จถูกไหมครับ
ใช่เขายังไม่ส่งมอบจริงๆเนี่ยโครงการนี้มันจะต้องเสร็จตั้งแต่สิงหาห้าแปด นะครับ ห้าห้า ห้า
แล้วก็ต่อสัญญามาอีก หนึ่งพันสี่สิบแปด วันเกือบ สาม ปีอะซึ่งมันครบกำหนดวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย ฮะ
อ่าเมื่อเมื่อยังไม่ส่งมอบก็แปลว่ากระบวนการที่เราต้องการที่จะเอาไป
ทำอะไรต่อมีอะไรยังทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ยังยังทำอะไรไม่ได้ฮะ
เพราะตอนนี้เราต้องเราก็ต้องให้ทางศาลกับทางรัฐบาลเนี่ยตกลงตามข้อเจรจาอย่างที่คุณสุภาพเกริ่นไว้ก็คือหนึ่ง
คุณก็ต้องยุติสัญญาได้แล้วในเมื่อคุณไม่สามารถผู้รับเหมาไม่สามารถส่งมอบได้ทัน
ผู้รับเหมาไม่สามารถฟ้องร้องคุณได้ละ คุณก็ยุติสัญญาก็จบก็เอาแค่ไหนก็แค่นั้น
ฮะเพราะคล้ายๆว่าถึงสร้างต่อไปก็ในในข้อตกลงไม่มีใครอยู่อยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันไม่มีประโยชน์ฮะตอนนี้ทางผู้ว่าจ้างเนี่ย
ในเมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วซึ่งต่อมาให้เกือบสามปีแล้วเนี่ย
คุณไม่สามารถสร้างเสร็จมันก็ยุติสัญญาไปก่อน
และยิ่งช่วงนี้เรามีคณะกรรมการซึ่งตั้งโดยรัฐบาล

ช่วงนี้คุณในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ควรจะระงับ

สมมุติว่าสร้างเสร็จ ส่งมอบกันเสร็จ ทางฝ่ายคุณธีรศักดิ์ก็ต้องการให้ลื้อทิ้งอยู่ดี ถูกไหม
แน่นอนฮะแน่นอนฮะยืนยันเลยครับมันต้องรื้อฮะตอนนี้เราเสนอข้อสรุปไปให้กรรมการชุดใหญ่ที่กรุงเทพต้นเดือนเนี่ยมีข้อสรุปแน่นอนครับ
ฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรอให้ส่งมอบ เพราะส่งมอบมาก็ก็นำไปสู่การลื้อ
ใช่ไม่มีประโยชน์แล้วฮะมันไม่มีประโยชน์แล้วมันก็ครบกำหนดสัญญาแล้วมันไม่มีประโยชน์แล้วครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยถ้าคุณจะยิ่งทำต่อไปเนี่ยต้นไม้ในแนวรั้วนะฮะซึ่งสิบกว่าต้นเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะต้องโดนตัดไปอีก

ใช่ครับคือจริงมีบางส่วนเนี่ยที่เข้าไปอยู่ก่อนวันที่หกพฤษภาซึ่งก่อนการเจรจากับรัฐมนตรีว่า

ก่อนนายกประกาศว่างั้นแต่ว่าไม่ให้มีใครอยู่อาศัยแต่ ช่วงแรกๆเข้าไปอยู่ไม่กี่ครอบครัวฮะ แต่สำนักงานศาลก็ยิ่งส่งคนเข้าไปอยู่ใหญ่เหมือนเขาจะไปยึดพื้นที่ตอนนี้หกสิบครอบครัวเข้าไปอยู่แล้วครับ ฮะ อ๋อ เข้าไปอยู่หลังจากที่มีข้อตกลงแล้วว่ายัง

ใช่มีเข้าไปอยู่ทยอยเข้าไปอยู่เพิ่มเติมฮะ

ตอนที่รัฐมนตรีสุวพันธ์
มาตกลงกับเครือข่ายเนี่ย

จะไม่มีใครเข้าไปอยู่
แน่นอนเลยฮะท่านรัฐมนตรีผม
ผมมีคลิปเขียนไว้เลยว่า

เราถึงยอมที่จะเจรจายอมให้มีตั้งกรรมการ

เมื่อวันที่สิบแปดเมื่อวานซืน
ที่เคลื่อนตัวไปไปอะไรไปที่ไหนนะวันที่สิบแปดไปที่ศาลใช่ไหมครับ
เป็นอาสาวันที่สิบแปดนี้ไปตรวจสอบว่าส่งมอบไม่ทันแน่นอน
พอวันที่สิบเก้าเมื่อวานตอนเช้าเราก็ไปยื่นหนังสือเป็นทางการที่ที่สารอุทธรณ์
ยื่นว่าหนึ่งขอให้ระงับการก่อสร้างขอให้ยุติสัญญา
ที่สองขอให้ย้ายผู้พักอาศัยออกมาให้หมดตามข้อตกลงเราไปทวงข้อตกลงเดิม
ขออะไรใหม่เลย ฮะ ทีนี้ เห็นว่าวันที่สามสิบมิถุนาเนี่ยจะรวมพลกันอีกทีหนึ่ง เพื่อ ไปกด คือคือ
ก็คือถ้าท่านไม่ไม่แถลงตอนนี้เราให้เวลาท่านสิบวันท่านบอกมาที่ว่า
ท่านจะยุติสัญญาหรือไม่หรือท่านอยากจะต่อสัญญาให้จบ
ท่านบอกเชิญคนเชียงใหม่ให้ชัดเจนเลยว่าท่านอยากจะสร้างต่อให้จบโครงการเลย
ก็บอกมานะครับ อันที่สองท่านบอกแล้วว่าผมจะอยู่ละผู้
ผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่มีคำว่าย้ายออกท่านประกาศมาเลยฮะ
ชาวเชียงใหม่ยินดีรับฟังคำประกาศของท่านครับ
คือผมผมฟังดูคล้ายกับว่า
เมื่อจะคืนพื้นที่ จะคืนยังไงในเมื่อสัญญาการก่อสร้างต่อไปอีกและยังไม่เสร็จถูกไหมครับ

ก็ถ่วงเวลาไว้แต่ทางของคุณธีรศักดิ์บอกเอ๊ะ
นี่เป็นการถ่วงเวลาเพื่อไม่ให้เป็นไปตามข้อตกลง
ระยะเวลาที่ต่อเวลาออกไปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง

ใช่ครับเพราะว่าก็ในเมื่อตกลงวันที่สิบแปดก็หยุดแล้วฮะ

อันนี้คุณจะต่อไปทำไมคุณจะต่อไปอีกกี่ปีฮะ
คิดดูนะโครงการแสดงว่าโครงการนี้มันมีมันมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง
เพราะว่าสร้างจริงมันต้องเสร็จเมื่อสามปีที่แล้ว
อันนี้คุณต่อให้เขาสามปีแล้วคุณจะต่อไปอีกแล้วคุณจะต่อไปอีก

บอกคนเชียงใหม่มาโดยตรงเลยครับผมอยากให้สำนักงานศาลเนี่ย
ให้เลขาสำนักงานศาลเนี่ยนะท่านแถลงออกมาเลย
ท่านอยากจะอยู่ผืนที่แปลงเนี้ยท่านอยากจะอยู่เต็มที่แล้ว

เท่าที่คุณธีรศักดิ์ดูเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จจริง
หรือว่าเป็นเทคนิคที่จะทำให้ไม่เสร็จ
มันไม่เสร็จจริงครับเพราะว่ายิ่งสร้างไปก็ยิ่งเจอปัญหา
สร้างไปก็พังไปสร้างไปก็พังไป
เจอฝนนิดหน่อยก็พังมันไม่เสร็จแล้วยังไงก็ไม่เสร็จ

ทีนี้เมื่อละเมิดข้อตกลงอย่างนี้เนี่ย
คนที่นั่งหัวโต๊ะในการที่จะร่วมตกลงกันด้วยก็คือ
รัฐมนตรีสุวพันธ์ ท่านทราบเรื่องหรือยัง?

แต่ว่าเนื่องจากศาลกับรัฐบาลเนี่ยมันไม่เคลียร์กันนะฮะ
สำนักงานศาลก็บอกว่ายกให้รัฐบาลทำงาน
แล้วก็ไม่ได้ยกให้จริงนะฮะไม่ให้เกียรติ
คณะกรรมการอะไรอย่างเราจะเข้าไปรางวัด

ท่านก็ไม่ให้เราไม่อนุญาตให้เราเข้าไป
สำนักงานศาลเป็นคนสั่งเลยว่าห้ามประชาชนเข้า
ตอนนี้ ก็ในเมื่อท่านบอกแล้วไงว่าว่า
บาลตั้งกรรมการให้เข้าไปท่านก็ไม่ให้เข้า
ครับ มัน มีทางออกอย่างอื่นไหมครับคุณธีรศักดิ์
ที่ที่ไม่ต้องถึงที่จะเรียกว่าพบกันครึ่งทางที่จะสวยกว่านี้
ผมบอกเลยว่าขอเชิญสำนักงานเลขาสารยุติธรรมนะฮะ
มาพบกับเครือข่ายหรือจะให้เราขึ้นไปพบที่กรุงเทพก็ได้ครับ

ท่านอย่าท่านอย่างุบงิบท่านอย่าจะเงียบ
ท่านบอกมาเลยว่าท่านอยากจะสร้างบ้านพักตุลาการ

ท่านไม่สนใจคนเชียงใหม่ท่านบอกมาเลย

คือคือถ้าคุยกันเนี่ยโอกาสที่จะ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากจำเป็นของเดิมเนี่ยต้องรื้ออย่างเดียว
แต่ถ้าได้คุยกันเนี่ยหมายความว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างนั้นเหรอครับ
มันไม่ได้อยู่แล้วผมเพียงแต่จะบอกว่า
ท่านบอกมาตรงเลยว่าท่านอยากจะอยู่
ชาวเชียงใหม่จะได้ค้านเต็มรูปแบบแค่นี้แหละฮะแต่ตอนนี้ที่ชาวเชียงใหม่ยังไม่ค้านเต็มรูปแบบเพราะมีการตั้งกรรมการให้รื้อ
ฟื้นฟูแต่ถ้าท่านจะบิดพริ้วสัญญาท่านประกาศมาตรงเลยครับ
ชาวเชียงใหม่ยินดีที่จะสู้เต็มที่แล้วครับ
แต่ว่าขออย่างน้อยก็ได้คุยกัน
ใช่มาคุยกันครับท่านมาบอกเลยว่าท่าน
ท่านจะเอาบ้านพักแห่งนี้ไว้คงอยู่ในที่แห่งนี้
จะจะขอพบรัฐมนตรีสุวพันธ์อีกสักรอบหนึ่งไหมครับ

ขอพบกับสำนักสำนักงานสารยุติธรรม

เพราะท่านก็เล่นโยนมาให้รัฐบาล

ท่านไม่ไม่โยนจริงนะฮะ

เอาล่ะจะคอยติดตามเรื่องนี้ต่อนะคุณธีรศักดิ์ครับ

ขอบคุณครับ คุณธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพครับ

เอาให้ชัดเจนไปเลยนะว่าอยากอยู่หรือเปล่าหรือยังไง